เขาบอกว่าที่นี่มีต้นไม้แปลกแปลกมากเลย
เขาบอกว่าแปลกขนาดที่ว่ามีต้นเดียวในจังหวัด
แล้วต้นที่ว่ามันหน้าตาแบบไหนถึงแปลกไปดูกันค่ะ

แปลกไหม มันอย่างกับฝีมือคนแบบตั้งใจทำอย่างนี้เลยนะ

ต้นอะไร เออเหมือนเป็นหนาม ต้นงิ้ว
นนะมองแบบเผินวึบอะ

ใช่เพราะเขาบอกว่านี่คือต้นเกล็ดมังกร
ทำเล่น มันดูเหมือนตั้งใจพันเลยอะ

คือเหมือนตอนที่เราตกแต่งต้นคริสต์มัส

แต่ว่ามันคือต้นที่แบบมันเป็นธรรมชาตินะคุณ
ต้นเกร็ดมังกรนะคะ
พบอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ สิบเก้า
ตำบลด่านทัพตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี

เป็นบ้านของคุณติ่งแสงสว่าง
ต้นไม้นี้ลักษณะเนี่ยลำต้นมันกลมกลมแบบสูงตั้งตรงเลยคุณเห็นไหมเห็นไหม

ยาวขึ้นระหว่างร่องแยกของใบทรง
ทรงรีสีเขียวคล้ายกับเก็ด

มีความสูงเกือบห้าสิบเมตร
เนี่ยดูดิคือมันเหมือนหนามแต่ลักษณะมันเป็นใบ ที่เป็นเหมือนแยกออกมาสองฝั่ง

ครับ คุณติ่งเจ้าของต้นไม้บอกว่าต้นเกร็ดมังกรต้นนี้เมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ย
ตัวเขาไปดูงานที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็เห็นต้นไม้นี่มันแปลกดี
ก็เลยขอหน่อมันมาปลูกที่บ้าน แล้วก็ไม่คิดว่าโอ้โหปลูกแล้วมันจะสูงใหญ่ขนาดนี้
แต่ตั้งแต่นำมาปลูกที่บ้านบอกเลยนะอยู่เย็น เป็นสุข ไม่เคยมีโอ้โหคุณดูนั่นมันสูงขึ้นไปแบบนั้นว่ายังไงก็ต้องหักตรงนี้ มันขึ้นชื่อเรื่องพายุฝนอยู่แล้ว อะไรอะไรอะไร
เหมือนมันไม่มีกิ่งก้านสาขาที่เป็นใบ
แต่ใบมันคืออยู่ตรงลำต้นคุณนึกออกไหมมันมีหนามเห็นไหมมันมีหนามด้วย
แล้วมันก็มีใบที่ขึ้นอยู่ลำต้นเลยมันไม่มีแตกกิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มอะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ปลูกมาอยู่เย็นเป็นสุขไม่เคยมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเจ้าต้นเกร็ดมังกรนี้ก็เป็นได้
แล้วก็ที่ผ่านมาเคยมีคนมาขอโชคขอลาบ
เพราะว่าเห็นว่าต้นนี้อยู่ใกล้กับสารพระภูมิ

โอ้โหคุณดูดิดูภาพนี้
อะไรวายสูงเกินไปแล้ว

แล้วมันแปลกมากเลยมันตรงแบบตรงดิ่งขึ้นไปเลย
คุณติ่งบอกว่าเคยถ่ายภาพเกร็ดมังกร
และส่งให้เพื่อนช่วยหาข้อมูล
ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าไม่มีใครรู้จักนะ
แต่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นไม้มงคลหายากแหละ
คุณติ่งก็เลยอยากให้นักวิชาการที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ชนิดนี้
ช่วยให้ข้อมูลหน่อยเผื่อว่าอยากจะเพาะพันธุ
ขยายพันธุ์ให้กับคนที่สนใจอยากจะปลูก
ผมว่าถ้าสามารถเอามาเพาะพันธุ์ได้
วิธีการจะต้องปลูกอะไรยังไงนี่จะกลายเป็นไม้ที่น่าสนใจมาก
แปลกตรงที่ว่าคุณติ่งเขาบอกว่าตอนนั้นเขาได้หน่อ
มันมีหน่อมีหน่อเหรอแปลว่ามันขยายพันธุ์ด้วยการใช้หน่อ
เออใช่ไหมมันไม่ได้มีผ ลมีอะไรออกมา อา
ใช่ไหม ก็อาจจะต้องขยายพันธุ์แบบนั้น
ลักษณะนะให้มองแบบเผินคล้ายกับพวกกระบองเพชรเหมือนกัน

ออลองดูลองดู ใช่ป่ะเพราะลักษณะมันตรงดิ่งอะ
แล้วมันก็ออกมาเป็นแค่แบบใบแค่ตรงรอบลำต้น
มันไม่มีแตกกิ่งก้านสาขาออกมาแบบนี้เลย
ก็สวยเอาจริงมันสวยนะ แต่มันตรงดิ่งสูงแหลมขึ้นไปเลยอะ
คือถ้าให้ลองคิดจินตนาการถ้าผมจะปลูกไอ้ต้นลักษณะแบบนี้
ปลูกเอาไว้เป็นแบบเหมือนเป็นเสาบ้านหรือเป็นกำแพงบ้าน
ก็ได้ปรับปลูกเรียงกันแต่ไม่ต้องสูงเยอะขนาดนั้น

ใช่ไหม ถ้าสมมุติมันสามารถเอาไปเพาะปลูกอย่างนั้นได้นะ
แล้วมันมีหนามด้วยอะเออมันอาจจะเป็นนั่นแหละคล้ายกับตระกูลกระบองเพชร

แต่ดิฉันปลูกไม่ได้นะใบมันไม่มีเลยเพราะว่าดิฉันเด็ด
อ่าใช่เด็ดหมดเลยน้องใบตองเด็ดไป
เป็นหนอนหรือยังไงไปไล่เด็ดไล่ แน่หนอนมันกิน เป็นคนนี่แหละ